อุ้ยเสียดายพี่เกิดเร็วไปหน่อย
พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้
แต่ถ้าอมพระนนนิมนต์มาทั้งวัดเลยครับเนี่ย ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้สุด
ร้องได้ยกกำลังซ่าคือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียงดีจำนวนสองทีม
ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อชิงทุนน้ำใจ

ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากกว่า
จะได้รับเงินทุนน้ำใจหนึ่งแสนบาท
ทีมที่มีคะแนนสะสมน้อยกว่า
รับทุนน้ำใจ สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิดแต่เวทีนี้สำหรับเด็กร้องเพราะเท่านั้น
การชิงชัยในยกโจทย์เพลงพิเศษฝากบอกจากใจในยกที่ผ่านมาทีมสามหนุ่มสามซ่าทำผลงานดีเยี่ยม
คว้าห้าคะแนนไปได้สำเร็จทำให้ตอนนี้พลิกเกมกลับมามีคะแนนนำเป็นเก้าต่อห้า
วันนี้จะเข้าสู่รอบที่สามซึ่งมีคะแนนยกละสองคะแนน
มาเชียร์เด็กทั้งสองทีมได้ในยกแรกของรอบที่สามใน
ร้องได้ยกกำลังซ่าครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เวทีการแข่งขันของเด็กซ่าเสียงดี
ที่จะมาสู้เพื่อบ้านเกิดในร้องได้ยกกำลังซ่า
ตอนนี้นะครับคณะกรรมการทั้งสามท่านนั่งหน้าเจียมเจี้ยมรอ
และพี่ฝนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า รอบนี้
รอบที่สามตั้งแต่ยกแรกเป็นต้นไปเนี่ย
มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าก็ได้
รอบที่สามแข่งขันกันทั้งหมดเก้ายก
โดยรอบนี้จะเพิ่มเป็นสองคะแนน
และกรรมการมีสิทธิ์ยกกำลังซ่า
ให้กับทีมที่ประทับใจได้คนละหนึ่งครั้งตลอดการแข่งขัน
ซึ่งทีมที่ได้สิทธิ์จะชนะในยกนั้น
พร้อมได้คะแนนแบบยกกำลังคือสี่คะแนน

กรรมการจะยกค้อนมาใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าให้กับทีมไหน
และในยกนี้นะครับน้องโจเซ่นะครับ
เลือกเพลงอมพระมาพูดนะครับ
เป็นเพลงของพี่เสกโลโซ featuring กับพี่เบิร์ดธงชัยนะครับ

เพราะว่าเริ่มยกเนี่ย ก็ต้องให้ใหญ่ๆหน่อยครับ
ผมเลยเลือกเพลงของนักร้องรุ่นใหญ่อย่าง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

ได้รู้ว่าสกลนครอยู่มุมไหนของโลกครับ

นะครับผม เก็บตัว ครับ ไ ปไป ขอบคุณ ครับขอบ คุณพี่เลี้ยงด้วยครับ ขอบคุณพี่เลี้ยงด้วยครับ
ตอนนี้คณะกรรมการเตรียมตัวได้เลยว่าหนักใจแน่นะฮะ
แต่ตอนนี้เห็นบอกว่าน้องโจเซเองเนี่ยนะครับ
ไม่ได้เก่งแต่แค่เพลงไทย

You go. No.

One. Call.
ที่พอจับกีต้าร์ปุ๊บ
ที่พอจับกีต้าร์ปุ๊บ

หลอก
ที่พอจับกีต้าร์ปุ๊บ
ที่พอจับกีต้าร์ปุ๊บ
One call away. ดีจังเลยอะครับ

เกิดเร็วไปหน่อยอะ

สิบกว่าปี แล้วเสียงเขาอะมัน

เออ เอาล่ะ นี่ก็คือ

อันนี้ก็

เพราะว่าอะไร

ใช่ไหมลูก

ไซ ยามไซมัน

นี้ ก็สองสามเดือน เหรอครับ

เฮ้เฮ้ ขอเสียง
คำคำแรงแรง

ใหญ่ มาหอด

ว้าวโอ้ แม่เจ้า

ชอบอยากใส่

เฝ้าซอยไว้ไว้สิบ่เห็นหอนง่ายเพราะจบยามสายของเพิ่น โอเคครับ

นี่ มีค่ายเพลง

ให้นักร้องหนุ่มน้อยหน้ามนต์น้องนนสกลนครประจำที่ก่อนครับ
โจเซจะมาในบทเพลงอะไรครับ
อมพระมาพูดครับ เป็นบทเพลงของพี่เสก
มพระมาพูด

ครับ
เธอเดินมาหาทำหน้าเศร้า
เธอบอกว่าเราไปกันไม่ได้
เธอบอกว่าฉันดีเกินไป
สำหรับเธอ
คำพูดเท่านั้นมันง่ายดี
อย่างโน้นอย่างนี้ทำหน้าตา
จะเหมือนว่าฉันเป็นผักป่า
ไม่ใช่คนแสงทำเป็นดี
บอกไม่มีไม่มีใครใหม่อยากจะพักหัวใจ
ไม่อยากให้ใครมาผัวพัน
ผมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้
ประวัติโชคชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม
ถึงแม้ว่าฉันยังรักอยู่ ใครๆก็รู้ก็ดูออก
แต่จะไม่ยอมให้เธอหลอกอีกต่อไป
พรุ่งนี้จะขอไปให้ไกลไม่อยากเจอใครที่ใจ
แสงจำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่
อยากจะพักหัวใจ ไม่อยากให้ใครมาพัวพัน
อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจ
มาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้
ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้างไหม
แซงทำเป็นดี บอกไม่มีไม่มีใครใหม่
อยากจะพักหัวใจไม่อยากให้ใครมาผัวพัน
พระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้
ประวัติโชคชนเชื่อ
ใจมากี่คน เคยนับบ้าง
ไหม อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสืออ่างเจอ
ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้
ประวัติโชคโชนเชื่อใจมากี่คน เคยนับบ้าง
ไหม

ไหม อมพระ
มาพูดก็ไม่เชื่อ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
วัดมาพูดก็ไม่เชื่อ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ

ครับ โจเซ่
องค์พระมาพูดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ

สุดยอดมากเลยครับ แต่ถ้าอมพระนนนิมนต์มาทั้งวัดเลยครับเนี่ย

เอาเอานี้ส่วนตัวพี่หอยเองอะนะฮะ ผมกลับฟังอ่าเพลงเพลงสากลจ้ะพี่
วันวันคอ ห่าน อ๋อ อะไร วัน คอ เว วัน คอเว วันคอ เว วันคอ เว วัน คอ เว
เสียงเมื่อกี้เนี่ยผมผมบอกเลยเป็นเสียงเสียงล่องของโจเซ่เลยนะ

เขาก็สามารถเลือกสิ่งที่เขาอยากทำลองมาลองบนเวทีแห่งนี้
แล้ว ฟังคำวิจารณ์แล้วลองเอาไปคิดดูว่า ใช่
เอ๊ะร่องของเรามันคืออะไรนะครับ
คำอมพระอย่างเงี้ยใช่พี่ทำอะไรไปเมื่อกี้เนี่ย
มันยากนะมันยากแล้วก็ มันค่อนข้างอันตรายใช่ ใช่
ต่อการใช้เส้นเสียงด้วยนะครับ
คือโจเซ่อาจจะทำได้ในตอนนี้
แต่พอโจเซ่ร้องไปเรื่อยแล้วใช้งานมันหนัก
โดยที่ไม่แน่ใจว่ามันถูกวิธีหรือเปล่า
หรือว่าทุกครั้งที่ทำแล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บเนี่ย
มันอาจจะมีผลต่อการร้องต่อไปในอนาคต
พูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้ พี่ไอซ์แนะนำให้ทำตอนที่อายุเราอาจจะมากขึ้นกว่านี้สักนิดนึง
เพราะว่าตอนที่เรากำลังเด็กอยู่แบบนี้

ทีนี้พอมันเติบโตไปแล้วมันไปสู่จุดที่เดี๋ยวเขาจะต้องเจอเหมือนพี่ฟาริสเจอ
ก็คือเสียงหนุ่มที่มันแตกผ้าแล้วยิ่งเขาไปทำแบบนี้อีก

ข้อดีของโจเซ่ก็คือโจเซ่เป็นคนที่ร้องเพลงแล้วมีเสน่ห์มากเลยอะ
คือเขาเป็นคนที่ร้องแล้วถูกคีย์ตรงโน้ตเป๊ะแบบทุกอย่างมัน
มันเป๊ะไปหมดเลยองค์ประกอบรวมมันดีมากเลยครับ
มันเหลือแค่หาสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเรา
เพื่อที่จะเอามาต่อสู้ฟาดฟันในแต่ละในแต่ละครั้งที่เราต้องลงประกวดก็พอครับ
เห็นด้วยกับพี่ไอซ์นะคะที่แบบการใช้เสียงแบบนี้ค่อนข้างอันตรายเนาะ ครับ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมลูกเพราะว่าตอนนี้ที่ยังเด็กอยู่เนี่ย
เส้นเสียงอะมันมันมีความเรียบพอมันกระทบกันเนี่ย
มันเหมือนจะกังวานแต่ถ้าผู้ใหญ่ที่จะแบบทำไมเสียงเขาสักๆนั่นแหละ
ก็คือเส้นเสียงเขาตะปุ่มตะป่ำแล้วลูกพี่ฝนก็เป็นคือแบบใช้เสียงเยอะ
แต่หนูร้องแบบนี้เส้นเสียงมันกระทบกันไม่พอมันไถไปอย่างนี้ด้วย
ตลอดตลอดสามารถที่จะบาดเจ็บแล้วก็เส้นเสียงเราอาจจะเสียได้นะคะ
และถ้าสมมุติโจเซ่ร้องเป็นธรรมดาล่ะ
พระมาพูดก็ไม่เชื่อ หน้าเนื้อใจเสืออย่างเธอ
ใครเตือนไม่ฟังว่าอย่าเผลอมีใจให้
ก็ได้ นะ ได้ นอกจากว่าโจเซ่จะเลือกแบบตอนที่มันตอนท้ายๆที่มันจะพูด ดีนะ ดีเลย
วัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่เลือกนิดเดียวเลือกเล่นเอา
เป็นห่วงเส้นเสียงของเราจะบาดเจ็บด้วย
โจเซ่ทำได้แล้วแหละโจเซ่เก่ง
วันนี้ทำได้ไม่ธรรมดาค่ะทางโน้นนี่เขาพกพระมาเยอะเลย
ไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวต้องรอฝั่งโน้นก่อนนะ
แต่โจเซ่ก็สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ น้องโจเซ่ขอเปลี่ยนจากแนวเพลง
ทุ่งอีสานมาโชว์ความสาม

เสืออย่างเธอใครเตือนไม่ฟังว่าอย่า
เพลอมีใจให้ เล่นของซะแล้วเฮ้ย เล่นของซะแล้ว พระที่พกมามีอะไร
บ้าง อ๋อมีหลวงพ่ออะไรบ้างลูก อ่าเพชรพญานาคค่ะ
เพชรพญานาค มีอะไรอีก พระพิฆเนศ พระพิฆเนศครับ จานหมา
แล้วก็พ่อแก่ครับ แล้วก็แล้วก็พี่ไข่ครับ ชาญหมากและพ่อแก่ด้วยนะครับพี่ไข่ โอ้โหพกมา ทั้งวัด พี่ไข่ด้วย
จริงๆเลยนะเนี่ยแต่ถ้าพกมาเยอะขนาดนี้ท่านจะเกี่ยงกันไหมอะ เออท่าน
องค์ไหนจะช่วยเรา ดี ใช่ ใช่ใช่ นิมนต์มาทั้งหมดของ
น้องนนท์จะมาแก้เกมด้วยเพลงอะไรครับลูก ฮะ ห่อหมกฮวกครับ ห่อหมกฮวกครับ
เพลงเต็มว่าห่อหมกฮวก ไปฝากป้า ไปฝากป้า มาฟังบทเพลง

อยู่ใส่เสียงอยู่ใส่
เมื่อนี้มีแผงห่องเนี่ยณปาก
หาเห็ดและหาปลาเพิ่นสนอยู่บัวเพิ่นได้หวกมา
ป่าเอินมาป่ามากะหอนป่าเฮาบ่อยู่บ้าน หัวหมกหัวก็ไปฝากป่าป่าไปแน่เลยเวลาหัว หากลับรถเสือยังว่าแหงลงเก่งหัวรถกันเลยหันหมดแหงหกนึบฟ้าห้อง
มึมฝนกาตกหำหาดหัวเลยมาหอนหำฝนตกกะเมาเปียกหอดหมวกหัว หัวหมวกหัวเอาไปฝากป้าป้าเป็นอะไรเวนาหัวขากลับรถเสือยางหัวแหกลงแกงหัวรถกาเลย
งหมดแห้งหกหรือฟ้าห้อง

เกียกหอดหมวกหั
ระยะทาง

เพื่อสิฮอดเฮียนเฮา
หนหวยหลาย

หรือสิห่าง

ฟ้าห้องมึมฝนกาตกห้ำ
ผ่านหัวไหลมาหอนทำฝนตกน้ำเฮา
หอนหมกหัว หัวบอกหัวก็ไปฝากป้าป้าเป็นอะไรไว้นะหัว
ขากลับรถเสือยางหัวแหมองแค่หัวรถกันเลยห้าง
บนแห้งอกดึบฟ้าห้องงึมมึมฝนกาตกห้ำ
หันหัวไหลมาหัวนำฝนตกน้ำเฮาเปียกหอนหัวหวด
น้ำโหน้ำโหหมกพวกไปอยู่แข้งหวกน้ำหงนาดู
ห้วยป้าแล้วหูบ่ฮู้ว่าเฮาห่อหมกหัวไปฝากป้า
ไว้ป้าเล่าหูบ่หัวเฮาห่อหมกหวกไปฝากป้า เฮ้เฮ้
ห่อหมกฮวกไปฝากป้าจากน้องนนท์นะมาฟังคณะกรรมการบ้างครับเป็นไงบ้างครับพี่ฝน โอ้ร้ายมากเลยอะ
คือมีพรสวรรค์มากเขาฉลาดร้องมากเลย
เพลงนี้เขาเหนื่อยนะเรารู้แต่เขาก็ฉลาดที่จะสับคำนะ
แล้วก็ถ้าช่วงไหนที่เขาแบบเหนื่อยมากเหมือนเขาก็จะลดการเต้นของเขาให้มันเบาลง
หัวก็ไปฝากป่าป่าเป็นอะไรไว้นะหัว
ขากลับรถเสือยางหัวแหกลงแค่หัวรถกันเลยห้าง
แล้วถ้าเขาหายเหนื่อยขึ้นมาแล้วเขาก็ค่อยใส่ใหม่อะไรอย่างนี้
คือเหมือนเขาบริหารการร้องการใช้พลังของเขาได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลย
ไม่มีอะไรจะติเลยลูกสุดยอดเลย

หล่อเลยเราอะ อย่าเพิ่งรีบมีเมียนะลูกนะ

โอ้โห อันนี้ก็ไวเกิน
ตอนแรกก็ยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมันจะแบกสำหรับเขาหรือเปล่า

แต่นนฉลาดร้องมากเลย ขึ้นไปร้องออกเต็ปสูง
ซึ่งมันทำให้เขาเหนื่อยเหมือนที่พี่ฝนบอกแหละ
แต่ว่าระหว่างความเหนื่อยที่ต้องไปเสี่ยงกับเสียงสูงใน octave ที่สูง
กับถ้ายอมร้องเสียงต่ำแล้วไม่เหนื่อยแล้วเสียงจมเนี่ย

สิ่งที่ต้องไปทำการบ้านเหมือนที่พี่ฝนบอกตะกี้ก็คือ

ห่อหมกหวกเอาไปฝากป่าป่าไปหน้าเลยหอยวนาหวก

เดี๋ยวคุณร้องออกมาได้ยังไงเนี่ย

ลงแล้วช่วงจังหวะหายใจมันจะได้ พอดี พอดี

แล้วเมื่อตะกี้พอเขาร้อง octave สูงนะ

ถ้าเป็นเด็กทั่วไปถ้าเขาร้องว่าเลยห่าง
แล้วไอ้ห้างแล้วเสียงมันสูงมากอะมันจะเพี้ยนมันจะปิ้น
แต่เมื่อตะกี้ผมร้องคำว่าเลยห้างยังไงนะครับ
ยงหัวแหกลงแข่งหัวรถกะเลยห่าง
เก่งมากเลยมีเสน่ห์มากเลยครับ
เมื่อกี้ตอนที่ร้องไปมันเหมือนการเล่าเรื่องของนนท์
ที่กำลังจะเอาห่อหมกฮวกไปฝากป้า

ครั้งแรกนั่งรถไปก่อน มาทางบกแล้วไปทางน้ำด้วยเขาไม่ได้ธรรมดาไม่ ครับ ครับ
นั่งเรือเขาดำน้ำไปด้วย มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาเลยต้องดำน้ำไปพอโผล่มาปั๊บ อะไรนะ น้ำมันหมด เขาเรียกว่าศิลปินศิลปินที่มาแบบว่า เพราะว่าน้ำมันหมดครับ เพราะว่าน้ำมันหมดครับ
ลังอยู่ในตัวเขาอยู่ ขอบคุณครับ ครับ ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสองท่านมากเลยครับ ขอบคุณครับน้องนนท์ยังคงเด็ดเดี่ยวใช้จุดแข็งเพลงลูกทุ่งอีสานมาสู้
และยังคงรักษามาตรฐานได้ดีเสมอต้นเสมอปลายแบบนี้
กรรมการจะมอบสองคะแนนในยกนี้ให้กับใคร
ช่วงหน้าต้องติดตามกันครับ
พวกเอาไปฝากป่าป่าไปน่าเลยไว้หน้าหัว ขากลับรถเสือยางหัวแหงล่องแกงหัวรถก็เลยห้า อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อหน้าใสใจเสือเชื่อไม่ได้ปวดชอกช้อนเชื่อใจ
กี่คน เคยนับบ้างไหม

ให้คำแนะนำเห็นภาพได้ชัดเลยนะครับผม

เอาคำแนะนำจากคณะกรรมการนะครับ
ไปปรับปรุงแล้วก็ใช้ให้เยอะนะครับผม

โจเซ่ก็ถือว่าน้องทำได้ดีนะครับ
เป็นกำลังใจให้เชียบ
เฉียบหรือไม่เฉียบขึ้นอยู่กับคณะกรรมการแล้วล่ะครับ

ทีมไหนจะเป็นฝ่ายชนะครับ

มีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนนนะครับ
ส่วนอีกหนึ่งทีมเสือคนละถ้ำ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่ห้าคะแนน

ทั้งสองทีมต้องการจากคณะกรรมการ
แต่จะมีคณะกรรมการท่านหนึ่งท่านใดใช้สิทธิ์ยกกำลังซ่าหรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันด้วยนะครับ
รอบที่สาม
ยกที่หนึ่งทีมที่ชนะคือทีม

เสือคนธรรมเป็นฝ่ายชนะครับ
เจี๊ยบ

หนุ่มสามซ่ามีคะแนนสะสมอยู่ที่เก้าคะแนน
เสือคนละถ้ำครับตามมาแล้วครับ
มีคะแนนสะสมอยู่ที่เจ็ดคะแนน
ช่วยเป็นกำลังใจให้เด็กซ่าทั้งสองทีมด้วยในยกหน้ากับร้องได้ยกกำลังซ่า
ในที่สุดทีมเสือคนละถ้ำก็สามารถทำคะแนนตีตื้นขึ้นมาได้อีกสองคะแนน
ทำให้คะแนนตามมาติดเจ็ดต่อ
ถ้าชนะอีกยกเดียวจะตีเสมอสามหนุ่มสามซ่าได้ทันที

มีลีลาการเต้นไม่ธรรมดา

ครับ เดี๋ยวไปคุยข้างหลังครับ